แต่มาดูอีกคู่นึงคู่นี้เนี่ยหวานหวานไม่รู้จะหวานยังไงเลยทีเดียว
สำหรับขวัญอุสามณีแล้วก็ก๊อฟพิชยะ
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันเปิดตัวธุรกิจใหม่ของสาวขวัญอุสามณีนะคะ
กับธุรกิจลิปสติกกับแบรนด์ที่มีชื่อว่ายูซี่คอสเมติก
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูความหวานของคู่นี้กัน
แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าการที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์พวกเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้
ต้องสวยขนาดนี้ด้วยใช่ไหม คือก็ไม่ต้องถึงขับสวยขนาดนี้ก็ได้
คือมันเป๊ะมากทุกองศาจริงแต่นี่ขวัญเขาสวยของเขาอยู่แล้ว
เออต้องบอกว่าใส่พริกกี่เม็ดถึงจะเผ็ดได้เท่านี้เขาถามมา
แบบดีมากจริง ตำปูปลาร้ายังว่าซอฟต์ไปเลยอะนะ
สมแล้วคุณค่ะที่เป็นนางเอกของงานเปิดตัวธุรกิจลิปสติกแบรนด์ยูซี่คอสเมติกนะคะ
ที่เธอเองลงทุนทั้งควักกระเป๋าแล้วก็ทุ่มเทน้ำพักน้ำแรง
จนสำเร็จเป็นรูปร่างในวันนี้แต่งานนี้ขวัญอุสามณีเขาต้องยกความดีความชอบให้กับหวานใจรุ่นพี่อย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะ
กอดกันกลางเวทีเลยเหรอโอ้เขามาแสดงความยินดี
คือเขาบอกก๊อฟเนี่ยเป็นแบบทุกอย่างเลยช่วยดูแลในทุกขั้นตอนเลย
แม้กระทั่งการผสมเฉดสีที่ถูกใจเธอเป็นอย่างมาก เลือกสีลิปสติกด้วยกัน เอางี้ดีกว่าค่ะ
ซึ่งบรรยากาศงานเปิดตัวเมื่อวานนี้นะคะนอกจากเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมวงการแล้ว
เมื่อกี้ที่ฉันแอบเห็นภาพประวัติศาสตร์ ของครอบครัว สองครอบครัวใช่ไหมคุณ ไหน ถูก
ถูกต้องแล้วคือภาพที่เราเห็นก็คือครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่คุณแม่บอกว่าเก่ง

อะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่พี่ก๊อฟก็รักพี่ก๊อฟเออคุณแม่ขวัญก็รักพี่ก๊อฟเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่ก็รับแล้วก็พาพี่ก๊อฟไปทำบุญอะไรอย่างงี้ด้วยไปด้วยกันครอบครัวเพราะว่าคุณแม่ก็รู้ว่าพี่ก๊อฟก็ลำบาก
กับขวัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยดูแลคุณแม่

ให้ให้ทางเดินของเราที่

โอ๊ยอะไรก็ดูไปได้สวยแบบนี้คุณค่ะ
นักข่าวก็เลยไม่พลาดที่จะถามว่า

เรื่องงานวิวาสเต็ปต่อไปหรือเปล่า

ไปฟังชัดพร้อมกันเลยดีกว่า

ก็จะพยายามทำให้พร้อมให้เร็วที่สุด
ก็เนี่ยครับผมก็เลือกคนนี้แล้วล่ะครับผมคงไม่ไปไหนแล้ว

ก็เลือกคนนี้นี่แหละครับไม่ไปไหนแล้วครับ
แปลว่าคิดเห็นตรงกัน
คือน่ารักคู่นี้น่ารักจริง

คือทาแล้วก็พูดไปเฮงอย่างนี้

พาไปส่งจุ๊บให้ใครน่าจะได้ผลนะ

อยากรู้ว่าสีออกมาเป็นยังไงถึงช่วยกันคิด

สีมันก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาไม่รู้จะทำไง

ก๊อฟมาถึงปั๊บสองนาทีได้สีเลยจ้า
มันดีไงคุณเพราะว่าอะไรผู้หญิงเราแต่งตัว

แล้วคุณก๊อฟเขามีทักษะเรื่องของศิลปะไง